เอาคุณผู้ชมมีใครเคยไปไร่เลที่กระบี่กันบ้างคะ
คือจริงที่นี่หลายคนชอบไปเที่ยวนะเพราะว่าสวย
ผู้หญิงคนนึงค่ะเธอเคยไปเที่ยวที่นี่ในช่วงโควิด
และประทับใจประทับใจโรงแรมแห่งนี้มากนะ

แต่คราวนี้กลับไปโอ้โหนอกจากจะไม่ประทับใจแล้ว
วีนแตกเลยค่ะคุณผู้ชมลองไปดูคลิปนี้ก่อน
นี่คือประเด็นค่ะคือต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า
หาดไร่เลเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเกาะ

ผู้หญิงคนนี้ค่ะเธอก็มาพร้อมกับเพื่อนน้องมาเที่ยว
เธอก็หลังจากที่นั่งเรือข้ามฝากมาอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ไปถึงฝั่งที่จอดรถของทางโรงแรมอะค่ะเขาบอกว่า
พอดีรถกอล์ฟมันเสียครับไปส่งที่ท่าเรือไม่ได้
เธอก็เลยนั่งรถสามล้อมาเองแต่ภาพบาดตาบาดใจมันคือตรงนี้ค่ะ
พอรถสามล้อที่เธอนั่งมาเองมาถึงปุ๊บเนี่ย
เจอรถตู้โรงแรมขับมารับฝรั่ง
โอ้โหเธอบอกวีนแตกแบบปรี๊ดเลยอะว่าเอ้า
เลือกปฏิบัติเหรอคุณมีรถตู้ไปรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้
แต่กับคนไทยคุณบอกให้เลือกสองช้อยคือหารถมาเองกับเดินมาเนี่ยนะ
เธอก็เลยโมโหนะคะเธอบอกว่าคือส่วนตัวเธอเป็นคนเสียงดัง
ก็เลยดูเหมือนเธอแบบโอ้โหวีนหนักมากดูหาเรื่องมาก
แต่จริงอยากให้เป็นอุทาหรณ์มากกว่าไม่ได้อยากทำให้โรงแรมเสื่อมเสีย
แต่อยากให้ปรับปรุงการให้บริการเพราะอย่างที่บอกเธอกลับมาที่นี่อีกครั้ง
หลังจากที่เคยเคยมาพักช่วงโควิดเนี่ยเพราะว่าเธอประทับใจโรงแรมนี้
ให้บริการดีมากจนกลับมาอีกแต่ช่วยเอาความเท่าเทียมระหว่างนักท่องเที่ยวไทยกับต่างชาติ
ให้มันเห็นชัดเจนหน่อยได้ไหม ทีมข่าวเราไปที่ท่าเรือหางยาวอ่าวน้ำเมานะคะ
เป็นท่าเรือสาธารณะ ไปคุยกับสมาชิกชมรมเรือหางยาวอ่าวน้ำเมาคุณอดุลนะคะ
คุณอดุลอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเขาบอกว่าเรื่องมันเกิดขึ้น ยี่สิบแปด มกราคม
นักท่องเที่ยวหญิงไทยคนนี้มากับเพื่อนอีกประมาณ สี่ถึงห้า คน ก็ไม่พอใจการให้บริการของโรงแรมในอ่าวไร่เล
ที่เธอจองห้องพักเอาไว้ก็เรื่องบริการรับส่งลงเรือนี่แหละ
ซึ่งเป็นความผิดพลาดของทางโรงแรมเองจริงไม่ได้เกี่ยวกับผู้ให้บริการเรือโดยสารทั่วไป
ก็ยืนยันว่ากลุ่มผู้ประกอบการเรือโดยสารเนี่ยเขาให้บริการนักท่องเที่ยว

ซึ่งเขาบอกว่าคลิปนี้เองก็กระทบกับภาพลักษณ์การให้บริการของคนขับเรือเหมือนกัน ต่างโรงแรมของเขานั้น มัน
บางที่บางอย่างไม่ปลอมเพื่อมาเกิดกับว่ารถกอล์ฟเขาเสีย ซึ่งเขาก็ทางปัญหาเขาก็เหมือนชื่อตัวนักท่องเที่ยวที่เขา
เร่งมานั้นนะ ถึงเขามาวุ่นวายตรงนี้ว่าขี่ให้ บอกนักท่องเที่ยวว่ากี่ขับรถมาเองหรือว่า ให้เดินเท้ามาวันนั้น มาตรงนี้แกตีว่านักท่องเที่ยวแก
เราส่งคุณเคี่ยววิมลวันลงพื้นที่
ที่โรงแรมที่นักท่องเที่ยวคนนี้เขาอัดคลิปเอาไว้นะคะ
เบื้องต้นเขาบอกว่าถ้าเรือที่ขึ้นมันผิดจุด
เลยทำให้มีการเข้าใจผิดกันว่าเลือกปฏิบัติกับนักท่องเที่ยวหรือเปล่า
คือตรงท่าเรือน้ำเมาหนึ่งเนี่ยนะคะในพื้นที่ตำบลสายไทยเนี่ย
เราไปคุยกับพนักงานโรงแรมนะคะซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
คือคุณพัชรินนะคะแล้วก็คุณสักกริน
เขาก็พาพี่เคี่ยวไปดูจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์คือพาไปไล่เรียงดูเลยนะคะ
เขาบอกว่าพนักงานโรงแรมทุกคนเสียใจนะ
ให้บริการลูกค้าไม่สมบูรณ์จนมีคลิปเผยแพร่ออกมาแบบนี้
แล้วก็อาจจะเสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดได้
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบแปด มกราคม สิบเอ็ด โมง
ลูกค้าขับรถยนต์เข้ามาจอดที่ลานจอดรถมากันสามคน

พนักงานก็เข้าไปแจ้งว่ารถกอล์ฟอยู่ระหว่างซ่อมบำรุง
ก็เลยเสนอแนวทางให้ลูกค้าสองแบบคือหนึ่ง
ลูกค้าจะขับรถตัวเองนำสัมภาระไปไว้ที่ท่าเรือคิว
ท่าเรือสะพานสั้นแล้วเอารถกลับมาจอดไว้ที่สำนักงานไหม
หลังจากนั้นจะเอารถสำล้อมารับลูกค้าไปส่งสอง
คือเอารถสามล้อไปส่งลูกค้าพร้อมสัมภาระที่ท่าเรือเลย
ก็ยอมรับว่าตอนนั้นลูกค้าก็เริ่มโวยวายเสียงดังแล้วล่ะ
บอกว่าเคยมาพักที่นี่ได้บริการแบบนี้แบบนี้
ทีนี้เขาบอกว่าเขาขับรถออกจากสำนักงานแล้วไปท่าเรือ
แต่ดันไปผิดท่าเขาต้องไปขึ้นท่าเรือคิว
แต่เขาดันไปที่ท่าเรือน้ำเมาหนึ่ง
ทีนี้ระหว่างที่นายสักกรินนายสักกรินนี่คือคนที่ขับรถตู้
ส่งลูกค้าชาวต่างชาติที่สนามบินที่มีออเดอร์มาอยู่ก่อนแล้วอะค่ะ ครับ
คือนายสักกรินเนี่ยขับรถตู้จะไปส่งลูกค้าชาวต่างชาติ

ก็เลยเข้าไปแจ้งบอกว่าเออลูกค้าครับคุณมาผิดท่าเรือนะครับ
ก็เลยอาจจะทำให้เขาเข้าใจผิดหรือเปล่าว่า
อ้าวเลือกบริการนี่นะมีรถตู้ขับไปรับฝรั่งได้
แต่ทำไมฉันให้นั่งสามล้อหรือไม่ก็ให้เดินมาเอง
เขาบอกเขายืนยันว่าไม่ได้แนะนำไปผิดท่าเรือนะ

ตรงนั้นอาจจะมีท่าเรือหลายท่าทำให้ลูกค้าอาจจะไม่แน่ใจ
การที่ผมนำรถตู้ออกไปหมายถึงว่าก็คือ
นำรถตู้ไปใช้สำหรับลูกใช้กับ ในหน้างานที่มันมีออเดอร์ที่ชัดเจน

ทางพี่ภาคพื้นก็รอ standby ลูกค้าอยู่แล้ว
เพื่อที่จะนำลูกค้าไปส่งที่ท่าเรือรอบที่สองบาง
เอิญไปเจอกับลูกค้า ที่ได้ นั่งรถสามล้อไป ครับ
เจตนาของเราก็คืออยากจะไปเตือน อยากจะไปเตือนอยากไปช่วย
ปกติโดยการติดการบริการเลย
หนูก็ไม่ได้เลือกบริการนะคะ เราทำงานมีประสบการณ์ ไม่ได้คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ ใช่ใช่ ไม่เคยค่ะ คือวันนั้นเขาเขาเขา
โดยตัวเราเองอะคิดว่าเราบริการที่สุดแล้ว ทำแบบนี้อยู่ทุกวัน ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้คิดว่าตัวเองบกพร่องจนต้องถูกตำหนิ
คือคิดอย่างเดียวคือเราผิดที่เราไม่มีรถกลับบริการเขาแค่นั้นค่ะ
แล้วสิ่งหนึ่งที่ทำให้เสียใจคือหมายถึงว่าเราทำให้บริษัทเสียหายไหม
จังหวัดเสียหายไหมอย่างนี้ใช่ไหม มีส่วนนะคะ ทีนี้ได้คุยกับผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมนะคะ
ก็บอกว่าโรงแรมพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการลูกค้าทั้งไทยและต่างชาติ
โดยไม่เลือกปฏิบัติซึ่งการให้บริการปกติ
ถ้าลูกค้าจองเรือกับโรงแรมโดยตรงก็จะมีบริการส่งเรือ
ส่งถึงเรือทั้งคนและสัมภาระอยู่แล้วแต่ถ้าไม่ได้จองเนี่ย
ก็จะมีบริการไปส่งถึงท่าเรือคิวและจากการตรวจสอบกลุ่มลูกค้าเนี่ย
ไม่ได้จองกับโรงแรมมาแล้วรถก็ต้องซ่อมบำรุงจริงจริง

คือลูกค้าของของที่เกิดขึ้นเนี้ยค่ะลูกค้าไม่ได้จองอ่า
เรือกับเราไม่ไม่ได้จองเรือกับเราแต่ว่า รถรับส่งจากตรงเนี้ย
ซึ่งเราบริการให้ฟรีหมดแล้วอะค่ะทุกลูกค้าทุกประเภทเลยนะคะ
ที่จะไปส่งที่ที่ท่าเรือค่ะพอลูกค้าไม่ได้ไม่ได้จองไว้อะ
เราก็อาจจะไม่ได้รู้เวลาที่แน่นอนชัดเจนซึ่งซึ่งวันดังกล่าวอะค่ะ
บำรุงรักษาเพื่อที่จะให้บริการลูกค้าได้อย่างได้อย่างปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเน้นตรงนี้เราก็เลยถึงรอบแล้วเราดูฤทธิ์แล้วอ๋อ
ประจวบตรงกับที่เราไม่มีลิสต์ที่ลูกค้าจองไว้นะคะ

ก็คือวันนี้เราไม่มีรถกอล์ฟบริการ
แต่เราจะมีเป็นรถอื่นบริการ
เราก็เลยแนะนำลูกค้าไป